แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายห่อหมกนะ
ดิฉันจะพาไปทำความรู้จักกับห่อหมกแม่บุญมา
เขาบอกว่าอยู่คู่กรุงเทพมากว่าสามสิบปี
ร่อยและราคาถูกห่อละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น

สวัสดีค่ะเขาบอกแม่บุญมาอยู่นี่ค่ะ
เนื้อสี่กระดองเล็กนะจ๊ะ
แม่บุญมาค่ะเขาบอกอยู่ตลาดสี่ย่านนะคะ
ที่ร้านมีห่อหมกอะไรบ้างคะ
มีห่อหมกปลาช่อนปลากายหมูสับ
เป็นห่อหมกแบบสามไส้อย่างนี้ค่ะแม่

แม่ก็ทำหมูบางคนไม่กินปลาช่อน

ห่อเท่าไหร่คะแม่ตอนนี้
ตอนนี้แม่ก็ขายยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิม
เพราะว่าไม่ใช้เตาแก๊สมี
เป็นไม่ใช้เตาแก๊สไม่เป็น
ชาติที่เด็ดที่สุดของห่อหมกแม่อยู่ที่อะไรอะแม่ ทำเองมั่งแล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาผสมเอง

ถ้าทำจากในบ้านก็ประมาณตีสี่

แม่มาซื้อของที่นี่บ่อยไหมคะ

หัวพุงค่ะหัวเนื้ออร่อยค่ะ

เนื้อปลาเป็นชิ้นเต็มปากเต็มคำ
แล้วก็เครื่องแกงรสชาติจัดจ้านดีครับ

แม่ว่าทำไมคนแบบติดใจห่อหมกแม่มาซื้อกัน

ก็ป้าทำสะอาดและเครื่องแกง

คนพีคที่สุดช่วงกี่โมงคะแม่

จะของจะหมดนะแต่บ่ายแต่คนนี้
หน่อย ข่าวตลอดข่าวจ้ะ